นับจนถึงวันนี้นะคะกรกตประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับผลการเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะครบแล้ว
พักเล็กที่เขาได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นมาเขาก็ไม่ได้มีการขยับอะไรนะคะ
แต่ว่าพักใหญ่ที่ที่นั่งลดลงจากการคำนวณในแบบบัญชีรายชื่อของกรกต.
เขาก็เริ่มมีการขยับกันแล้วนะคะ
เริ่มจากผลการเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเริ่มจากผลของการใช้สูตรคำนวณสสของกกต.
ที่ทำให้พักที่มีคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก็คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนน
จะได้สอสอหนึ่งคนในระบบบัญชีรายชื่อ
นายนิกรจำนงสสบัญชีรายชื่อจากพรรคชาติไทยพัฒนาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าแม้ว่าจะดีใจที่การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ล้ม
แต่มองว่าการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อยังมีปัญหาอยู่
ส่งผลให้สอสอของพักหายไปหนึ่งที่นั่ง
แต่ว่าก่อนหน้านี้สารได้วินิจฉัยเกี่ยวกับมาตราที่ใช้อ้างอิงการคำนวณไปแล้วว่า
คำว่าไม่ขัดเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันสมบูรณ์
มันมีปัญหาภายในอยู่แต่อย่างไรก็ตาม
ขอให้เรื่องนี้ผ่านไปก่อนแล้วค่อยพิจารณาต่อไปนะคะ
ส่วนพักอนาคตใหม่นายรังสิมันโรมสสแบบบัญชีรายชื่อของพัก
มองว่าเรื่องนี้ไม่เป็นธรรมที่บางพักพาผู้สมัครของตัวเองเข้าสู่สภาด้วยคะแนนเพียง สามหมื่น คะแนน
ขณะที่พักอนาคตใหม่และพักประชาธิปัตย์รวมทั้งพักอื่นๆต้องใช้ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนน
ขอเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นการคอรัปชันค่ะ
อีกหนึ่งพรรคที่มีการขยับนะคะก็คือนายราเมศรัตนชเวงรักษาการกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์
ขอท้วงติงท้วงติงการทำหน้าที่ของกกตในการคำนวณสูตรสสบัญชีรายชื่อบอกว่า
ไม่ถูกต้องด้วยหลักการที่ให้พรรคที่มีคะแนนต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนได้สสแบบบัญชีรายชื่อ
ทำให้คะแนนพักประชาธิปัตย์ถูกตัดทิ้งไปกว่าสองแสนคะแนน
และทำให้สสของพรรคนะคะที่ก่อนหน้านี้จากการคำนวณแบบเดิมเนี่ยได้ ยี่สิบเอ็ด ที่นั่งตอนนี้เหลือ สิบเก้า ที่นั่งก็คือหายไป สอง
หลังจากนี้บอกว่าเตรียมจะยื่นร้องต่อสารรัฐธรรมนูลและผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อเอาผิดกกต.
ว่ามีการกระทำขัดต่อรัฐธรรมนูญทั้งในนามส่วนตัวและในนามพรรคประชาธิปัตย์และบอกว่าจะทำให้เร็วที่สุดด้วย
คือตอนนี้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้น่าจะเป็นการเลือกตั้งครั้งที่อลเวงมากที่สุดแล้ว
เลือกตั้งผ่านไปหนึ่งเดือนถึงจะสามารถประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการได้และประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก็ใช่ว่าปัญหาจะจบนะคะ
คือพักเนี่ยเขาก็ยังคงสงสัยเรื่องของสูตรการคำนวณสสแบบปาร์ตี้ลิสต์แต่พรรคพลังประชารัฐเขามองข้ามช็อตไปแล้วค่ะ

อุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐพร้อมด้วย
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพัก
ร่วมกันแถลงข่าวนะคะบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อยุติว่าพักสามารถรวมเสียงได้
เสียงคือก่อนหน้านี้มีข่าวไงว่ารวมได้แล้วสองร้อยห้าสิบสี่เสียง
สามารถเป็นเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลได้

กระแสข่าวที่เกิดขึ้นต่างไม่เป็นความจริงนะคะ
อย่างกระแสข่าวที่ว่าพักประชาธิปัตย์พักภูมิใจไทย
ไม่พอใจเรื่องของการจัดสรรโคต้า
พักพลังประชารัฐต้องการคุมกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมด

คุณอุตมะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
เชื่อว่าการดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลของพักพลังประชารัฐ
จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ยืนยันนะคะว่าการจัดตั้งรัฐบาลเป็นความรับผิดชอบของตัวเขาเอง
ก็คือคุณอุตมะกับคุณสนทิรัฐ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับกระแสข่าวที่ว่านายทหาร
ที่มีบ้านพักย่านดินแดงที่ไหนเหรอ

ฟังเสียงคุณอุตมะกันหน่อยค่ะ

แก่นำพักพลังประชารัฐไม่ได้มานะไปทำอะไรอยู่
ไปเป็นกาวใจมือประสานสิบทิศอยู่นะคะ
รับว่าตอนนี้ก็ดำเนินการพูดคุยกับพักการเมืองเดินหน้าไปไกลแล้ว
รวมถึงพักประชาธิปัตย์และพักภูมิใจไทย
ก็มีลักษณะเป็นไปในทิศทางที่บวก
ส่วนอีกหนึ่งคนแม้จะเป็นพักเล็กแต่ขอมีส่วนร่วม
นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัย
เชื่อว่า สิบเอ็ด พักเล็กเสียงจะไม่แตก

ขอให้นายอุตมะหรือนายสนทิรัฐ
จากภักดิ์พลังประชารัฐมาหารือกับ สิบเอ็ด พัก
ให้เป็นกิจจะลักษณะว่าจะมีเงื่อนไข

เดี๋ยวนะการรวมเนี่ยคือจะเป็นประโยชน์ต่อพักเล็กเหรอ?